ขณะนี้เกิดไฟเกิดไฟไหม้รถมอไซค์อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ
ยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าไฟมันลุกท่วมขึ้นไหมมอไซค์ค่ะ ตอนนี้เสียหายไปเยอะ
ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ตกใจ

เกิดมาไฟ
ไหม้มอไซค์ที่ลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ

จอดรถเลือดให้จุดมีความสั่งใจ

ยังไม่ทราบสายเหนียวเลยนะคะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าไฟมันลุกไหม้ทั่วมอเตอร์ไซค่ะ